คุณผู้ชมคะมากันที่น้องใหม่ดาวิกากันบ้างดีกว่า
วันก่อนเพิ่งจะฉลองครบรอบอายุครบยี่สิบแปดปี
บริบูรณ์พอดิบพอดีนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงโควิด
แต่ความหวานเนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะ
สำหรับคู่รักลุงลิงจ้า
เพราะพี่เต๋อนี่บอกเลยว่ามาอยู่ข้างกายในวันพิเศษ
แล้วก็จัดความหวานแบบเต็มที่ทั้งเค้กฟุ้งฟิ้งปอนใหญ่
ไหนจะดอกไม้สีสวยช่อโตมากทำเอาน้องใหม่ยิ้มแก้มปริ
จนต้องโพสต์ขอบคุณลุงเต๋อผ่านไอจีก็ไม่รู้ว่าของขวัญแทนใจปีนี้เป็นอะไรนะคะ
แต่แค่นี้ก็หวานจนแฟนแฟนอิจฉาคู่ลุงลิงจะแย่อยู่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่า
ในช่วงที่โควิดระบาดหรือช่วงเก็บตัวเนี่ยนะนึกว่าเออ
คู่หวานในวงการบันเทิงเขาจะห่างหายเขาจะร้างลากันไปแต่กลับเป็นการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น
เพราะเขามีเวลาให้กันมากขึ้นไงคุณ ใช่แล้ว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักตลอดเลยนะคะ